อีกหนึ่งอย่างนะคะที่เจ้าภาพจัดการแข่งขันฟิลิปปินส์
เขาจัดขึ้นมาในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้
คือเขาอยากจะให้การแข่งขันทุกชนิดกีฬา
สามารถเข้าถึงทุกคนในประเทศได้

คราวนี้คุณวิรวิทย์เจริญเชื้อเขาก็เลยจะทำมาให้ดูว่า
ถ้าเกิดว่ามีเงินเพียงแค่ ห้าสิบ เปโซ ค่ะ
สิบ เปโซคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ สามสิบ บาท
ให้ดูว่า สามสิบ บาทสามารถชมกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้อะไรได้บ้าง
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ

กำหนดราคาบัตรเข้าชมที่ค่อนข้างเข้าถึงง่าย
สำหรับคนทุกเพศทุกวัยครับ
เข้าชมการแข่งขันจึงไม่แพงมาก
แม้แต่กีฬายอดฮิตอย่างกีฬาฟุตบอล
ที่ผมได้มาลองพิสูจน์ว่า ห้าสิบ เปโซในมือผมนี้
สามารถซื้อบัตรเข้าชมได้หรือไม่
การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้มีจัดการแข่งขันหลายชนิดกีฬานะครับ
วันนี้ผมมาอยู่หน้าสนามแข่งขันฟุตบอลครับ
ซึ่งผมมีเงินเพียงแค่ ห้าสิบ เปโซเท่านั้นนะครับ
หรือประมาณ สามสิบ บาทไทยครับ
ผมเลยอยากจะรู้ว่าถ้าผมมีเงินจำนวนเท่านี้ครับ
ผมจะสามารถชมกีฬาฟุตบอลได้ไหม
และผมสามารถชมกีฬาชนิดใดได้บ้าง

เพราะบัตรเข้าชมในราคาถูกที่สุดของการชมฟุตบอลนั้น
มีราคาเพียงแค่ ห้าสิบ เปโซเท่านั้นเอง
แต่เงินจำนวนนี้ก็นับว่าถูกมากครับ
สำหรับการชมกีฬาในระดับมหากรรมกีฬาอาเซียน
ขณะที่จุดที่นั่งชมก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
นักกีฬาอย่างใกล้ชิดเห็นการแข่งขันอย่างใกล้ชิด

แต่ความสะดวกสบายก็อาจจะไม่เท่า
แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับสายลุยครับ
จากฟุตบอลแล้วผมลองสำรวจราคาค่าบัตรเข้าชมอื่น

แค่คุณผู้ชมมีเงินเพียง ห้าสิบ เปโซ
ก็สามารถเข้าชมการแข่งขันได้แล้วแหละครับ

อย่างวอเล็กบอลรวมไปถึงบาสเก็ตบอล

ก็สามารถใช้เงินเพียง ห้าสิบ เปโซ
ประตูเข้าชมกีฬาได้
คลิปนี้หากคุณผู้ชมชื่นชอบการชมกีฬา
และอยากสัมผัสกับมหากรรมกีฬาระดับทวีป

เพราะเพียงแค่คุณผู้ชมมีเงินติดตัวเพียง สามสิบ บาทต่อวัน

จากการเชียร์นักกีฬาไทยแบบติดขอบสนามแล้วครับ